คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการตรวจสอบความโปร่งใส
โครงการต่างๆของกรุงเทพมหานครกันบ้างนะคะ
ตอนนี้มีหลายโครงการของกรุงเทพมหานคร

ซึ่งหนึ่งในนั้นค่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องของไฟประดับที่ลานคนเมืองกันบ้างค่ะ
โดยตอนนี้เนี่ยนะคะทางด้านอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์
ก็เตรียมที่จะยื่นเรื่องให้สตง.
เอาผิดกับทางรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
กรณีที่อนุมัติโครงการไฟประดับที่ลานคนเมืองนะคะ
ส่วนทางด้านของที่ปรึกษา
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะ
ก็เรียกร้องให้มีการเปิดเผยหลักฐานต่าง
หากพบว่ามีการเรียกรับเงินใต้โต๊ะจริงค่ะ

ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

อรรถวิทย์สุวรรณภักดีปชป.

ในโครงการประดับไฟลานคนเมือง

โดยเรียกร้องให้บริษัทคิวริโอทัวร์แอนด์ทราเวล
จำกัด ผู้ประมูลโครงการนี้
ออกมาเปิดเผยนะคะว่าจ่ายใต้โต๊ะให้ใครหรือไม่
รวมถึงขอให้เพื่อนร่วมงานในกรทมช่วยแจ้ง
หากมีเบาะแสอย่าปล่อยให้คนไม่ดีทำกทมพังค่ะ
ด้านนายวิล่าจันทรพิทักษ์อดีตสสกรุงเทพมหานคร

ก็ยังเรียกร้องให้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่

ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันกับกรณีใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่

ซึ่งหากภายหลังตรวจสอบแล้วพบว่าไม่มีความผิด

ตามที่นายกรัฐมนตรีเคยระบุเอาไว้
แค่สงสัยก็ต้องลงโทษแล้วนะคะ
พร้อมระบุด้วยว่าเตรียมที่จะยื่นเรื่องร้องเพิ่มเติมต่อสตง.
เพื่อให้เอาผิดกับรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครสองคน
กรณีลงนามอนุมัติโครงการประดับไฟลานคนเมือง
โดยจะมีการแถลงรายละเอียดในวันพรุ่งนี้ค่ะ